ดูเรื่องไรเดอร์ผีกันหน่อยดี กว่าคราวนี้มาหลอกร้าน หลอกที่ไม่ใช่หลอกหลอนมาหลอกฉกค่ะออเดอร์นั้นน่ะลูกค้าเขากดสั่งมา แล้วปรากฏว่ารายเดอร์ผีคนนี้อยู่ๆมาเอาออเดอร์ลูกค้าไปเลย ทางร้านก็เข้าใจว่าเนี่ยคือไรเดอร์ที่ เขาสั่งมาไง เออครับ อือฮึครับอือฮึ นี่ๆนี่
คุณผู้ชมมองเห็นไหมว่ามีไรเดอร์ในจอไหม ไม่เห็นนะเพราะเขาเป็นผี ไม่ใช่คุณ เ เดินเข้ามาแล้วคนนี้เนี่ยแหละ คือมา มาหลอกแล้วก็มาเอาไปอะเจ้าของร้านเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะมีลูกค้าสั่งมาแค่ออเดอร์เดียว เออคน นี้แหละไรเดอ ร์ผี
ครับ ก็ไม่คิดว่ารายเดอร์ผีคนนี้จะสวมรอยแล้วก็มาเอาของมาเอาเมนูลูกค้าไปมูลค่าก็เกือบสี่ร้อยนะ จริงๆปล่อยคลิปไปอีกนิดนึงนะฮะอะเราเห็นออเดอร์เออไรเดอร์ผีแล้วใช่ไหมนี่ไรเด อร์ผีมารับของไปแล้วสักพัก ไรเดอร์ตัวจริงเขามา อ๋อ ค่ะ นี่นี่ ใช่
รายเดอร์ตัวจริงบอกเปล่า นี่ไงเอาหลักฐานในมือถือให้คุณให้ดูว่านี่ไงออเดอร์เนี้ยเลขที่ออเดอร์อันนี้ผมยังไม่ได้รับอะไรเลยนะ

มาถึงแล้วไปไหนอะ

ผมเพิ่งจะมาเนี่ยยังไม่กดถึงร้านเลย

เอารหัสออเดอร์ให้ได้ดูเลยนะคะ

ทางร้านเขาอธิบายว่าทำไมอยู่ถึงเอาออเดอร์อาหาร

เราไปคุยกับทางคุณรุ่งฤดีที่เป็นลูกจ้างของร้านนะ
เพราะว่าร้านนี้อยู่ในปั๊มน้ำมันอยู่ริมถนนราชชุมพลที่ระยองค่ะ

ชาชูหมูกรอบคุณ เป็นเมนูเด็ดเลย ครับ

บอกว่ามีลูกค้ากดสั่งอาหารผ่านระบบมา
ตัวคุณรุ่งฤดีลูกจ้างร้านเนี่ยก็กดรับออเดอร์เตรียมอาหารเสร็จสับปั๊บ
กดยืนยันปึ้งไรเดอร์มารับได้เลย
ทีนี้พอรายเดอร์มาเนี่ยนะกดยืนยันไปแป๊บเดียว
รายเดอร์คนที่เป็นรายเดอร์ผีเนี่ยเดินเข้ามารับแล้วก็ออกจากร้านไปเลย
ตอนนั้นน่ะคุณรุ่งฤดีไม่ได้เอกใจไง
ก็มันมีออเดอร์เจ้าเดียวเลยไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้เช็คอะไรก่อนนะ
แล้วถามว่าคุณรุ่งฤดีแล้วทำไงพอรายเดอร์ตัวจริงเข้ามา
ก็ต้องทำออเดอร์ให้ใหม่นะให้เอาไปส่งให้กับลูกค้า
มูลค่าความเสียหายนี่ก็เกือบสี่ร้อยบาทค่ะแหม รายเดอร์ผีนี่คือ

ตัวคุณรุ่งฤดีเองก็บอกโอ้โหเราก็ประมาทเองนะ

ฤดีค่ะ ก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ว่าทำไมเขาถึงรู้ พอเรากดส่งปุ๊บแป๊บเดียวเขาก็ถึงเรา แล้วเขาก็ตั้งใจตรงมาหาเรา เพื่อที่จะรับออเดอร์จากเรา แล้วเมื่อ
วานนี้ตอนตอนเกิดเหตุมีแค่ออเดอร์เดียวด้วยใช่ไหม

ชาชูหมูกรอบเป็นแบบนี้ชิ้นหนึ่งก็ราคาสูงเหมือนกันนะ
ใช่ก็นี่เขาก็บอกว่าสามร้อยกับสี่ร้อยนะคะ
แต่ทำไมทางร้านไม่แจ้งความอะ
ทางร้านทางร้านบอกว่าอยากเตือนนะไปที่ร้านอาหารอื่นต้องระวังด้วย
มันอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้
ทีนี้นักข่าวนะก็ตามข้อมูลมีข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยคุณ
รายเดอร์ผีแบบนี้ไอ้สวมรอยมารับออเดอร์เนี่ยนะ
โอ้โห ชุมเลยระบาดเลยในเขตอำเภอเมืองระยองอะค่ะ
หลายร้านแล้วที่โดนแบบนี้
ดังนั้นอย่าชะล่าใจนะคะไม่ว่าคุณจะออเดอร์เยอะหรือว่าออเดอร์น้อย
ถ้าเกิดเขามายื่นแค่มืออย่างเดียวมาไม่ได้นะ
ต้องให้ยื่น รหัสออเดอร์ยื่นมือถือมาให้ดูด้วยว่าใช่หรือเปล่า

คุณรุ่งฤดีเธอบอกเธอยอมรับนะครั้งนี้ประมาทเอง
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยเจอเข้าครั้งแรก